ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีกันหน่อย
ค่ะนะฮะหลังจากเงียบหายไปพักหนึ่งนะครับ
ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลที่กาญจนบุรีนะครับคดีที่ครูปรีชา
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรีเป็นโจทยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจรีจรูลวิมูลนะฮะหรือว่าหมวดจรูน
กรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ ห้าสามสามเจ็ดสองหกหนึ่งชุดห้าใบสามสิบล้าน
ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนฐานยักยอกทรัพย์รับของโจร ค่ะ
ความจริงยื่นกันหลายศาล แต่ว่าศาลท่านให้มาเนี่ยแหละ ใช่ค่ะ
เอาคดีนี้เป็นคดีหลักคดีเดียวคดีอื่นก็ท่านก็ให้พักเอาไว้ก่อนนะฮะ
นี่คือคดีที่อยู่ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสืบพยานโจทย์นะฮะ
ก็คือผู้ฟ้องฝ่ายครูปรีชาสารสืบพยานโจทย์นัดแรกเมื่อยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
และวันนี้เป็นการสืบพยานโจทย์นัดที่สี่นะครับอันนี้คือฝั่งของหมวดจรูน
ก็มากับทนายตั้มนะฮะ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
นายตั้มบอกว่าวันนี้ฝ่ายโจทย์คือฝ่ายครูปรีชาอ่า
เบิกความพยานโจทย์มาสองปากที่จะมาสืบพยานก็คือเจ๊เกี่ยวแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่เป็นพยานของครูปรีชากับอีกคนนึงเป็นเจ้าหน้าที่ศาลที่บอกว่า
เห็นเหตุการณ์ซื้อขายลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลในวันเกิดเหตุ
นี่ฝั่งทนายตั้มกับหมวดจรูนนะครับส่วนฝั่งของครูปรีชา
เพื่อนของเจ๊พัดเจ๊บ้าบินที่บอกว่าเนี่ยเป็นพยานของครูปีชา
วันนี้มาพร้อมกับแผงลอตเตอรี่ฮะ เอามาที่ศาลด้วย
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลักฐานอะไรยังไงหรือว่าเจ๊เกียวเอาติดมือมาก็ไม่รู้นะครับ

ก็มีทนายความของครูปรีชาก็มาด้วยนะครับวันนี้นายวรยุทธ์บุญวงศัย
เดี๋ยวฟังเจ๊เกียวหน่อยนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในวันนี้ตอนก่อนขึ้นศาล
เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่งได้ตามกำหนดค่ะ อ๋อ อันนี้มาประกอบสำนวนคำให้การนะคะ ว่าเป็นตัวอย่าง อ่าคิดว่าน่าจะมีในความรู้สึกของเจ๊เกียวเพราะว่าเราทำอาชีพ ค่ะเตรียมมา ก็เลยเตรียมมา
แผงลอตเตอรี่ของเจ๊เกียวเนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าประกอบคำให้การ
เพราะว่าต้องใช้จำลองสถานการณ์วันที่มีการซื้อขายหวย
ให้สารท่านได้เห็นภาพชัดขึ้นนี่นะฮะแผงนี้แหละฮะเนี่ยก็คงจะบอกแหละวันนั้นซื้อกันยังไงอะไรยังไง
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ทาง อ่าการนัดสืบพยานโจทย์เนี่ยก็มีสองปากนะครับอ่า
ที่ฝั่งครูปรีชาขึ้นเบิกความนะครับการสืบพยานโจทย์จะมีอีกนัดหนึ่งนะฮะ
เป็นนัดสุดท้ายคือวันที่สิบเจ็ดเมษายน ซึ่ง ได้เบิกความเอาไว้สิบปากนะ
จะเป็นในส่วนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดกับพนักงานสอบสวนร้อยเวรเจ้าของคดีของสภ.เมืองกาญด้วย
หลังจากนั้นก็จะเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลยแล้ว ค่ะ
ฝ่ายของครูปรีชาว่าจะยื่นพยานรายชื่อเอาไว้กี่ปากกี่คนอะไรยังไง คาดว่าน่าจะเสร็จทั้งหมดเนี่ย
ก็ประมาณปลายเดือนเมษายน หลังจากนั้นก็ต้องรอฟังว่าสารท่านจะนัดฟังคำพิพากษา
วันไหนยังไงแต่ยังเป็นสารชั้นต้นที่เริ่มต้นกันก่อน
งั้นก็คืออีกยาวไกลรอดู ใช่ค่ะ ต้องรอกันต่อไป